มาตามคดีใหญ่คดีนี้ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
คดีฆ่าบรปภวัย ห้าสิบสาม ปียัดกระสอบ
แล้วก็ทิ้งข้างบ่อบำบัดน้ำเสียย่อยสำโรงเหนือที่สมุทรปราการนั่นเอง
ตอนนี้ตำรวจตามไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุ
ซึ่งสารจังหวัดสมุทรประการก็อนุมัติออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
เป็นเพื่อนรอปภด้วยกันนี่แหละครับ
แล้วก็การฆ่าครั้งนี้ถือว่ามีปม
น่าจะมีปรมตรงที่ว่าผู้ตายเคยเป็นอดีตทหาร
แล้วก็เป็นฐานผ่านศึกชีวิตก็จะมีระเบียบวินัย
แต่ตัวผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเพื่อนรอปภด้วยกัน
เป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าเมาสุราแล้วก็มาทำงาน
แล้วผู้ตายก็เคยไปเตือนหลายต่อหลายครั้งแล้วด้วย

อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวตรงนี้นะครับ

ก็ออกไล่ล่าคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะหลบหนีไปกบดานที่บ้านญาติ
ส่วนเพื่อนร่วมงานก็เปิดเผยสาเหตุ
อย่างที่บอกไปว่านิสัยของคนทั้งคู่เนี่ย
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
พลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
โดยคดีที่ผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนายถาวรเขจรสาย
ซึ่งเป็นรอปภองค์การทหารผ่านศึก

ซึ่งเป็นรอปภได้เสียชีวิตแล้วก็ถูกฆ่าอำพรางศพ
ถูกทิ้งไว้ข้างบ่อบำบัดน้ำเสียย่อยสำโรงเหนือ
โดยคาดว่าผู้ที่ก่อเหตุคือนายสมชายแก้วอ่อน
รอปภองค์การทหารผ่านศึกที่หายตัวไปหลังวันเกิดเหตุ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
เปิดเผยเพิ่มเติมถึงข้อมูลจากพนักงานสอบสวน
บอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับนายสมชายเพื่อนรอปภ
ซึ่งชุดสืบสวนจึงมั่นใจนะครับว่าขณะนี้นายสมชาย

เพราะทราบว่านายสมชายมีการโทรศัพท์ไปบอกภรรยาที่จังหวัดศรีสเกต
บอกว่าทะเลาะกับเพื่อนรอปภเพื่อนที่ร่วมงานคนหนึ่ง
แล้วก่อเหตุฆ่าบอกภรรยาแบบนี้เลยนะ
ก่อนที่นายสมชายจะวางสายไป
และไม่มีใครสามารถติดต่อนายสมชายแก้วอ่อนได้อีกเลยนะครับ
เรามีพยานบุคคลแล้วก็มีวัตถุพยาน
และพยานทางเทคโนโลยีนะครับทางเทคนิค
แล้วก็ทำให้ทราบว่าคนร้ายคือนายสมชายแก้วอ่อน
กับทางญาตินะครับที่ต่างจังหวัด นะครับ

ไปอยู่กับที่โคราชที่หนึ่ง

จากการสอบสวนแล้วเป็นคดีบันดาลโทสะนะครับที่ที่ผู้
ที่คนร้ายคือนายสมชายแก้วอ่อนเนี่ยเมาสุราอาละวาด
ครับแล้วก็มาเกะกะระรานนายถาวรผู้ตาย
แล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามทางญาติและครอบครัวของนายถาวร
ก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็เก็บข้าวของต่างของผู้ตายค่ะ
รถจักรยานเสื้อผ้าต่าง
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ไปที่สภ.สำโรงเหนือติดต่อเรื่องเอกสาร
เพื่อรับศพนายถาวรที่สถาบันนิติเวศ
แล้วเดี๋ยวทางญาติญาติบอกว่าจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดป่ามหานิกายที่จังหวัดกาลสินนั่นเอง
ที่ต้องไปเชิญดวงวิญญาณแล้วก็ทำพิธีหนักขนาดนี้

เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพเนี่ย
ข้างศพมีเหมือนฟางมัดกันไว้สามมัด
เชื่อว่าเหมือนเป็นพิธีสะกดวิญญาณ
คุณผู้ชมครับทางด้านของพี่สาวของนายถาวร
ก็คือคุณเขมพรเขจรสาย
เปิดเผยว่าปกติแล้วน้องชายจะไม่ค่อยพูดเรื่องที่ทำงานให้ฟัง
เนื่องจากทั้งพี่สาวและน้องชายจะอยู่กันคนละที่
โดยน้องชายทำงานและอาศัยอยู่ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัวที่จังหวัดสมุทรปราการ
ส่วนญาติคนอื่นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่จังหวัดกาลสินนะครับ
ส่วนเรื่องนิสัยของน้องชายคือจะเป็นคนเงียบขรึม
ไม่ค่อยพูดอะไรหรือบอกปัญหาอะไรให้ฟัง
แต่สำหรับปัญหาเรื่องของการเสียชีวิตนั้น
ก็พอรู้ข้อมูลมาจากที่ทำงานของน้องชาย
ว่าน้องชายได้โทรศัพท์ไปฟ้องหัวหน้างาน
ว่านายสมชายแก้วอ่อนชอบดื่มสุราขณะปฏิบัติหน้าที่
ก็เลยคาดว่าทำให้นายสมชายไม่พอใจ
มีปากเสียงกันและฆ่าน้องชายของเธอนะครับ
นางเขมพรบอกต่ออีกนะครับว่าน้องชายเนี่ย
น้องชายไปฟ้องหัวหน้างานก็เพราะ
เคยรับราชการทหารผ่านสนามรบมาก่อน
ทำให้ติดนิสัยเป็นคนเจ้าระเบียบ
ชอบบอกคนอื่นให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายสมชาย
ผู้ก่อเหตุไม่พอใจและก่อเหตุขึ้นนะครับ
พี่สาวมั่นใจนะครับว่าคนที่ก่อเหตุ
คือนายสมชายครับ
ส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายแล้วนะครับแล้วก็ทาง
ตอนนี้ชุดสืบสวนได้กระจายกำลังไล่ล่าทั้งพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านของภรรยาของนายสมชาย
แล้วก็พื้นที่นครราชศรีมาที่คาดว่านายสมชายจะหลบหนีไป
ส่วนปมการก่อเหตุนะครับคาดว่าทั้งนายถาวรและนายสมชายเนี่ย
เคยมีปัญหาปากเสียงกันมาก่อนแล้ว
อย่างที่พี่สาวก็บอกไปเนื่องจากนายถาวรผู้ตายเนี่ยนะครับ
ก็เป็นอดีตทหารเก่าจึงเป็นคนที่มีระเบียบวินัย
ลักษณะนิสัยก็ตรงข้ามกับนายสมชายที่ชอบดื่มสุรามาทำงานนะครับ
เรื่องนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันธบรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับ
มีการรายงานต่อพบตรโดยตรงแล้วนะครับ
แป๊ะก็บอกว่าให้ทำคดีด้วยความรอบครอบรวดเร็วตรงไปตรงมา
อาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญ
ทางสพสำรงเหนือสมุทรประการ
เขาก็บอกว่าหากใครพบเบาะแสของนายสมชายผู้ก่อเหตุนะ
แจ้งสภ.สำรงเหนือได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์
เจ็ดห้าแปด สี่เก้าสองห้า หรือว่าแจ้งที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ